ทีนี้มาดูเรื่องเซ็งของแม่ค้าชาวลำปางกันหน่อยนะคะ
หมูแพงใช่ไหมคะหมูแพง
คือแกก็พยายามที่จะไปเสาะหาราคาหมูที่ไหนบ้างถูก
เสิร์ชหาในเฟซบุ๊กมีเพจหนึ่งบอก

ปกติตอนนี้เราซื้อหมูกิโลกรัมละเท่าไหร่คะ

ปรากฏว่าแกไปเจอเพจหนึ่ง
ขายหมูกิโลกรัมละร้อยสามสิบห้าบาทถูกกว่าครึ่งอะ
ทำได้ไงอะ ถ้าซื้อที่นี่แปลว่าได้สองกิโลเลยนะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมแต่แล้วจนแล้วจนรอด
กลายเป็นว่าต้องมาแชร์ประสบการณ์แย่แบบนี้
ให้พี่น้องชาวไทยได้ฟังกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางค่ะ
เห็นไหมคะพี่แยกออกไหมว่าอันไหนเนื้อไก่หรือว่าเนื้อหมู
แต่สีไม่เหมือนกัน มองด้วยตาเปล่ารู้เลย
ใครที่ทำอาหารเนี่ยจะรู้เลยว่าไอ้สีแดงเนี่ยคือหมู
เห็นไหมคะนี่ขอบคุณทีมงานมากนะคะแยกให้ชัดเจนแบบนี้
เห็นไหมอันนั้นคือเนื้อไก่ชัดเจนมากแปลว่าอะไรคะ

อ๋อสอดไส้ไม่ใช่ผสมนะฮะ สอดไส้มา
เพราะแม่ค้าที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยเขาตั้งใจจะซื้อหมูสด
แล้วหมูที่เอามาไม่ใช่หมูสดด้วยนะจ๊ะหมูฟรีด
หมูแช่แข็งมาไม่ใช่หมูสดหั่นแล้วด้วย
แล้วหนักกว่านั้นเจ็บใจกว่านั้นคือ สอดไส้เนื้อไก่มาด้วย
ฉันจะเอาเนื้อกะเนื้อไก่ที่ไหนเล่าฉันจะเอาเนื้อหมูแล้วเนี่ยค่ะ
แชร์ประสบการณ์ตรงบอกว่าขอเตือนภัยพี่น้องชาวลำปาง
ของดีของถูกไม่มีจริงวันนี้สั่งหมูสดมาสองกิโลกรัมกิโลกรัม
ละ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท ถ้าเกิดว่าสั่ง สอง กิโลเนี่ยจริง ๆ ราคาต้องจ่ายคือ สองร้อยเจ็ดสิบ
ช่ไหม แต่ว่าทางเพจลดละให้สองกิโลกรัมจะเหลือสองร้อยหกสิบบาทใช่ครับ
ก็ประหยัดไปอีกสิบบาทปรากฏว่าแทนที่จะได้หมูสด
กลายเป็นได้หมูแช่แข็งแบบนี้มิหนำซ้ำผสมเนื้อไก่มาด้วย
เสียความรู้สึกดับเบิ้ลดับเบิ้ลเลยนะคะ
ทำไมทำมาหากินกันแบบนี้หลอกลวงกันได้
ไม่น่าหากินยามแบบข้าวยากหมากแพงเลย
แม่ค้าคนนี้ใช้คำว่าเวรกรรมจริงเวรกรรมของฉันจริง

เราก็เลยติดต่อไปที่เจ้าของโพสต์ชื่อว่าคุณมาลีอายุสี่สิบปีแล้ว

บอกว่าตัดสินใจสั่งเนื้อหมูเนี่ย
มาจากโลกออนไลน์เพจหนึ่งของจังหวัด
ก็เห็นว่าราคาถูกอะกิโลกรัมร้อยสามห้าถูกไหมพี่

ถูกกว่าเนื้อหมูตามเขียงเนี่ยครึ่งเลยนะคะ
ก็เลยสั่งมาสองกิโลเป็นเงินสองร้อยหกสิบบาท
เอามาจะมาทำปิ้งย่างทำหมูกระทะกินกันภายในครอบครัว
แต่ปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่ตรงปก

สิ่งที่โพสต์ขายกับสิ่งที่ได้

แล้วที่สำคัญหนักหนาสาหัสกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะ
ปนมาคือเนื้อไก่และน้ำแข็งสักส่วนใหญ่
พอเอาเนื้อไก่และน้ำแข็งออก
คือเอาเนื้อไก่กับน้ำแข็งไปเพิ่มปริมาณไง
พอเอาออกได้หมูที่เป็นหมูจริงหมูเพียวกิโลกรัมเดียว
กลายเป็นว่าอะไรคะ แปลว่าหายไปครึ่งหนึ่งไม่ว่า หายไปครึ่งหนึ่ง
แปลว่าคุณซื้อไอ้เนี่ยเนี่ยหมูตามเพจเนี่ย ตกกิโลกรัมละสองร้อยหกสิบถูกไหม
ถ้าเหลือหมู ใช่ถ้าเหลือหมูเพียวๆเนี่ยหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยนี่นะคะ แพงกว่าปกติอีกอะ
คุณผู้ชมคุณมาลีบอกว่าโอ้โหที่โพสต์เฟซบุ๊กนะไม่ต้องการ
อยากจะมาแฉหรือว่าเอาเรื่องกับทางร้านแต่อยากเตือน
เตือนกับคนอื่นที่คิดจะซื้อของออนไลน์
ของดีและราคาถูกมันไม่มีอยู่จริง
มันต้องสมเหตุสมผลกัน นะฮะ ค่ะ
ที่สั่งมันเป็นหมูสดอะค่ะมันไม่ใช่ว่าเราจะไปสั่งเป็นแช่ฟิตเงี้ย
เขาบอกว่าหมูสด ใช่ค่ะในเพจเป็นหมูสดค่ะ
ในเพจขาย ในโลกออนไลน์ที่ลำปางนี้ ค่ะ ใช่ค่ะ
เอามาละลายแล้วก็มาล้างมันก็มีแต่ปนเนื้อไก่อะค่ะ

งั้นแสดงว่าหมูสั่งมาสองโลก็น้ำหนักไม่ถึงใช่ไหมฮะ
แทบจะไม่ถึงโลอะค่ะละลายน้ำมาแล้วค่ะ
เสียความรู้สึกค่ะ ตอนแรกก็ไม่อยากจะลง
แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้คนอื่นเขาแบบจะเป็นอย่างเราบ้างเนี่ยค่ะ

เพราะว่าสั่งในเพจนี้รู้สึกว่าจะโดนหลายอย่างค่ะ

พี่มาลีทำถูกแล้วนะคะต้องลงนะ

ใช่ค่ะประชาชนจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ

พวกนี้นะคะพี่มาลีบอกว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะคะ
ซื่อสัตว์ต่อตัวเองแล้วก็ลูกค้าด้วย
ใครที่คิดจะขายของออนไลน์นะคะแล้วพอเอาเรื่องนี้มาโพสต์
ปรากฏว่าพี่ต้นโอ้โหเหยื่อของเพจนี้มาเต็มเลย
โดนด้วยโดนด้วย โดนเหมือนกันโดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน
โดนด้วยโดนด้วยเนี่ยพี่น้องชาวลำปางท่านระวังไว้นะคะ
ท่านระวังไว้แต่ไม่ใช่ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่จังหวัดลำปาง
ไม่ได้แปลว่าจะไม่เกิดขึ้นที่จังหวัดอื่นนะ
ดูข่าวไว้แล้วก็อย่าไปตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะ